งานบุญกระถิ่นกระถิ่นที่จะพาไปดูนี่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าเขาใช้เงินมาประดับเป็นกระถินนกยูง
มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านเลยคุณผู้ชม ไม่ได้พูดเล่นเรื่องจริงงานใหญ่มากไปดูกันนะคะ
ที่วัดถ้ำเมืองนะ หรือวัดพุทธพรหมปัญโยอำเภอเมืองอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทางกลุ่มคณะสิทธิ์มีครูหลวงปู่ดูหลวงตาม้าก็เดินทางมาจากวัดต่างๆนับพันคนเลย
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายกฐินนะคะโดยกฐินที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ค่ะ
ถือว่าเป็นกระถิ่นประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่เลยนะคะเพราะว่าประดับเป็นนกยูงกว่าสี่ร้อยเอ็ดตัว
แล้วก็ประดับด้วยธนบัตรต่างหลายขนาดหลายจำนวนหลายมูลค่าเนี่ย
รวมกันแล้วสูงถึง๑๒๓๐๐๐๐๐บาทเป็นการรวมกันอย่างยิ่งใหญ่เลยจริงนะคะ
คณะศิษยานุสิตมากมายทำเงินขึ้นมาเป็นกระถิ่นนกยูง
ไฮไลท์ก็คือพญานกยูงค่ะคุณผู้ชมนี่ ความสูงกว่าห้าเมตรนะคะ โอ้โห
ประดับด้วยเงินกว่าห้าแสนบาท นี่ค่ะหอบกันมาโอ้เรียกว่าด้วยจิตศรัทธาตั้งมั่นเลยนะคะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมงานก็มาลุ้นกันว่าการเดินทางไปทอดกระถิ่นครั้งนี้
ราบรื่นเรียบร้อยอย่างไรนะคะเพราะว่าจะต้องเดินขึ้นไปบนถ้ำเมืองนะ
ที่ต้องเดินแบบเรียงแถวเรียงเดี่ยวแบบนี้กว่าสองร้อยเมตร
นี่ค่ะถือว่าเป็นภาพความสวยงามอีกแบบหนึ่งสวยงามทั้งขบวน สาธุชนนี่แหละ
แล้วก็ขบวนขนนกยูงก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ
นกยูงเนี่ยค่ะเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง
สง่างามความร่ำรวยบ่งบอกถึงความสามัคคีด้วย
ผู้คนก็เลยมีการนำมาจัดเป็นเครื่องกฐินบ่อยครั้งแต่ครั้งนี้ที่บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์
เพราะว่ามีมากถึงสี่ร้อยเอ็ดตัวนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกของเชียงใหม่ด้วย
ถือว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของไทยในการถวายกฐินก็ว่าได้นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณี
ที่แสดงถึงความรักความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อศาสนาพุทธนี่เอามาให้ดูกันนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าหลายพื้นที่ก็จะมีการจัดงานทอดกฐินที่แตกต่างกันไปนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อการทำรูปบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ
แล้วก็ทำด้วยใจบริสุทธิ์ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ สาธุค่ะ